ข่าวใส่ไข่ สด

รีบจังเลยคนตรงกลางหายไป

ไม่ได้มีการบอกข่าวอะไรเพราะปกติจะไม่ทันเขาจะบอก อุ้ยตาย ตุยหรือเปล่า ตุยหรือเปล่า
นางไปไหนอะหรือโดนลุงศักดิ์อัปคัดขวาเข้าไปหรือเปล่า มาไม่ได้หรือเปล่า
ศักดิ์กับคุณศรีสุวรรณอยู่ อืม ส่วนวันนี้ก็เป็น Talk of the Town อ่า ครับ

ว่าวันนี้ยังไงเพราะว่าโอ้ที่ช่องสามวันนี้ก็ไปรวบลุงศักดิ์กัน
ใช่แต่ว่าจริงแล้วคืออันนี้ไม่รู้เลยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ไปถึงเรื่องของน้ำท่วมกันก่อนค่ะไปดูที่เทศบาลเมืองวารินชำราบนะคะ
เขาบอกว่าเขาก็มีการมาตั้งเต็นต์พักอาศัย

ตกใจ ตกใจ ตกใจฉี่เฉยๆนี่มันไม่ตายมันจะตาย
มา ตัวเองนอนหลับอยู่บนรถแม่งทีละครึ่งชั่วโมง

กับการที่นอนหลับนอนหลับอยู่บนรถ
ครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม โกรธ
เห็นไหมล่ะ อุ๊ยมี ให้ฉันมาแบบสองนาทียังไม่ได้
เห็นไหมมีลายสายรุ่งที่เป้าด้วยนะ

เขาก็มีการมาตั้งเต็นต์อยู่ที่ว่าการอำเภอมานานหนึ่งเดือนแล้ว
ทีนี้เขาเปิดเผยถึงสาเหตุที่ว่า

เพราะว่ายังเป็นห่วงทรัพย์สิน
กลัวว่าจะถูกโจรเข้าไปขโมยของ
เนื่องจากว่าน้ำมีการปรับตัวสูงขึ้นเรื่อย
เช่นเดียวกับนางสาวสุพรรษาฉิมมาลานะคะ
ชาวบ้านชุมชนเกรดแก้วเทศบาลเมืองวารินชำราบ
ซึ่งขนทรัพย์สินที่จำเป็นออกจากบ้านได้บางส่วนนะคะ
อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ที่บ้านเก็บไว้ในบ้านนั่นแหละค่ะ
มันมีโจรเนี่ยแหละใช้เรือพายแอบเข้าไปขโมยเอาทรัพย์สินกันน่ะนะคะ
โดยคาดว่าเป็นคนไม่ไกลจากชุมชนเพราะว่าเขาฉวยโอกาสใช้เวลาช่วงกลางคืนเนี่ย
พายเรือเข้าไปขโมยของ
ก็เลยอยากจะฝากถึงโจรให้ลองคิดดูหน่อย
เขาบอกว่าตอนนี้ทุกคนลำบากมากอยู่แล้วไม่น่าจะมาซ้ำเติมกันเลย
แล้วก็อยากจะให้ทหารตำรวจช่วยเอาเรือตระเวนออกตรวจตาบ้านที่ถูกน้ำท่วมด้วย
เพราะน้ำท่วมมานานแล้วอย่างที่บอกไปน้ำมาเร็ว
หลายคนก็ยังแบบว่าขนทรัพย์สินออกมาไม่ได้อย่างนี้ค่ะ
พอขนออกมาไม่ได้บางส่วนก็ยังอยู่ที่บ้าน
พอออกมานอนข้างนอกอ้าวโจรใช้ช่วงเวลาเหล่านี้
พายเรือเข้าไปแล้วก็ไปขโมยของชาวบ้านที่บ้านของเขาอย่างเงี้ย

ข้างเยอะฝนมันไม่มาเพิ่ม
แต่ภาคใต้เนี่ยฝนอาจจะมาเพิ่ม
ก็ถือเป็นความโชคดีมันอยู่แต่ว่าประมาณสักเดือนกว่า อุบลน่าจะเดือนมาเป็นเดือนน้อง
นี่ก็ เป็นเดือน แล้วด้วยอะ อืม ไม่เป็นอาทิตย์หลังจากนี้อีกเป็นเดือนไม่เป็นอาทิตย์แน่นอน
อะไรกล้องทำไมกล้องเอากล้องขึ้นไปหน่อย กล้องเขาจะชนกันหรือเปล่า กล้องมีอะไรเกิดขึ้นคะ
พี่มดดำพุ่งเข้ามาแล้วว่าจะต่อยคุณกัญชัย โอ้โห ใช่ ตกใจเลย เขาเป็นพิธีกรระดับประเทศเธอ

หนูไม่พูดเลยนะหนูอะ

แต่ไม่ได้ บอก ไงมีพี่นี่แหละที่ กล้าบอกพี่ มด ดึง ดึงให้ไหม พี่ดึงไม่พี่ดึงให้

เอากันไกลมา เธออ่านข่าวไปเธออ่านข่าวไป เอาไกลมาตัด ไปเอา
เธออ่านข่าว
พี่หนุ่มบอกว่าเขาอยากเล่าเรื่องนั้นเนี่ย

จริงแล้ววันที่สิบแปด สิบเก้าพฤศจิกายนนี้
มันเป็นคือความร่วมมือของเขตเศรษฐกิจเนี่ยยี่สิบเอ็ดเขต

ในสามของโลกคือแบบเอาง่ายแหละมันคือมูลค่าธุรกิจทั้งหมด
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ประเทศไทยเราได้รับเกียรติ
ซึ่งเราก็ค่อยจะลุ้นกันแล้วล่ะประเทศจีนน่าจะมา
เพราะว่าสี่ชื่อผิงเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่าประธานาธิบดีของจีนอยู่ในอำนาจอีกยาวเลย
ก่อนหน้านี้ที่แบบว่าสีผู้หญิงไม่ปรากฏตัวถูกต้องไหมฮะ
ไม่ปรากฏตัวช่วงนึงก็บอกว่ามีการปฏิวัติเงียบหรือเปล่ามีการลักข่าว
นั่นคือมหาอำนาจคนที่หนึ่ง
มหาอำนาจคนที่สองที่น่าจะมาจริงๆก็คือ

อีกสิ่งหนึ่งที่เขาบอกจับตามองที่เขาปฏิเสธมาตอนแรกเลย

แต่ปรากฏว่าโจไบเดนเนี่ยเขาจะไปแวะอินโด

เขาบอกเอาอย่างนี้ว่า

ไม่มีอะไรครับผมไม่ได้ทำอะไรคุณตื่นตูมไปเอง
ก็ทำไมใบเดนไปที่อินโดได้
จะขอร้องว่า ขอให้แวะมาเมืองไทย

ถ้าสมมุติมาทั้งสามประเทศนี่คือมหาอำนาจ

ครอบคลุมประชาชนเนี่ยของประชากรทั่วโลกเนี่ย สามพัน

คิดเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งโลก

ทำธุรกิจแต่ละประเทศจะเป็นยังไง

ของคนจนที่ตอนนี้มัน สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นั่นก็คือ

มันก็เลยเป็นตลาดขนาดที่ใหญ่
แล้วก็มีมูลค่าเศรษฐกิจเนี่ยราว
เมื่อกี้อย่างที่บอกไปว่าสองในสามของมูลค่าการผลิต

ก็คือคิดไม่ออกบอกไม่ถูก

แต่คนนี้ก็บอกว่ามันจะครอบคลุม

ฮ่องกง ออสเตรเลีย
ถูกต้องไหมฮะแคนาดา

ใช่ค่ะทางจริงทางกรุงเทพมหานครเขาก็มีการขอความร่วมมือนะคะ

ก็คือบางทีก็จะต้องแบบรองรับ

เรื่องของการจราจรพวกเราก็ต้องเข้าใจอะเนาะ

แต่ก็แน่นอนวันนี้เขาบอกโอเคละ
นายกตู่การกลับมารับตำแหน่งครั้งนี้

อ้าวการเมืองเอายังไงต่อไป

ขอคนไทยร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี
แต่วันนี้นายกเนี่ยช่วงนี้นายกจะไม่ค่อยตอบคำถามเอง
ไม่ตอบเลยวันประชุมคอรมอก็ไม่ตอบเดินผ่านไปเลย
หลังจากนี้แปลกตั้งแต่กลับมาเป็นนายกนายกไม่ค่อยตอบเนาะ
ใช่มีแต่คนถามว่าเอ๊ะดูแบบ

แบบเหมือนแอคชั่นแบบเอ๊ะตำแหน่งอะไรยังไง
ใช่ป่ะเพราะว่ามีการถามตั้งแต่โอเคแหละเขาก็มีการถามเรื่องการปรับคอรมอว่า
ตำแหน่งคอรมอที่ว่างอยู่เนี่ยมันเหลืออีกสี่ห้าเดือนเนี่ย
เอายังไงปรับกันหน่อยไหม นายกก็ยังไม่ตอบ ครับ
วันนี้เขาก็บอกว่าไอ้เรื่องคอรมอสัญจรเนี่ย
การเอาคอรมอลเนี่ยตอนนี้เนื่องจากอะไรน้ำก็ท่วม
น้ำก็ท่วมเอาคอรมอสัญจรไปดูหน่อยไหมว่าน้ำท่วมตรงนี้เป็นยังไง
หรือแม้กระทั่งการเปิดสภาการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ทุกคนอยากจะฟังจากเสียงนายก ปรากฏนายกก็ยังไม่ตอบ
คอรมอสัญจรก็ยังไม่ไป เขาว่าเลย
วันนี้ นายกไม่ได้เป็นคนตอบแต่รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
คุณอนุชาบุรพชัยศรีเนี่ย ปฏิบัติหน้าที่โฆษก
เพราะโฆษกของเราจะไปเป็นสส ปาร์ตี้ลิสต์ ค่ะ
ก็จะต้องลาออกจากโฆษกเขาบอกให้สัมภาษณ์ถึงแนวคิดการปรับประชุม
คณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ว่านายกเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเตรียมความพร้อมในทุกส่วนโรงแรมที่รองรับในแต่ละคน
เพราะอย่าลืมอย่างเช่นเป็นครั้งแรกในรอบสี่สิบปีที่ซาอุดีอาราเบียจะมานะฮะ ใช่
งกุฎราชกุมารซาอุดีอาราเบียผู้ติดตามอย่างเดียวนะแปดสิบกว่าคน
ผู้ติดตามเสด็จขบวนเสด็จของเจ้าชายซาอุดีอาราเบียเนี่ยแปดสิบกว่าคน
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละประเทศเขาก็จะต้องมีผู้ติดตามแต่ละประเทศมันจะกี่เศรษฐกิจพิเศษล่ะ
แล้วก็อันนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่ทั่วโลกจะจับตามองเหมือนกันเพราะว่าตลอดสี่สิบกว่าปีมาเนี้ย
ประเทศไทยของเรากับซาอุดีอาราเบียไม่ได้มีความสัมพันธ์กันมานานพอสมควรมีเรื่องราวกันมากมาย
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มงกุฎราชกุมารของซาอุดีอาราเบียจะเสด็จมาที่ประเทศไทย
จะมีการแบบส่งอะไรไปร่วมทำธุรกิจกันยังไง
ชุดปฏิบัติการพิเศษเยอะไหมน้องพวกอารักขาพวกความปลอดภัย ทุกอย่างต้องเตรียมกันหมดเลยเมื่อ
ผู้สื่อข่าวว่าช่วงนี้ต้องลุกประชาสัมพันธ์เป็นพิเศษหรือเปล่า
ซึ่งมีการประชาสัมพันธ์นำรถโมบายเนี่ยปล่อยขบวนไปตามจุดต่าง
เพื่ออะไรเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนเนี่ยได้เกิดความมีส่วนร่วม
ให้คนไทยทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการฐานะเป็นเจ้าภาพนะฮะโดยเฉพาะข้อดีของประชาชนเนี่ย
เราจะมีโอกาสไปสู่ตลาดโลกยังไง
ที่เราเป็นเจ้าภาพเพราะกว่าจะวนกลับมาเป็นเจ้าภาพอีก

เมื่อถามว่านายกเนี่ยตอนนี้แหม
ชุมนุมต่างก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นนะ
การชุมนุมก็เริ่มเพิ่มขึ้นนะจะมีการแสดงศักยภาพในช่วงที่ผู้นำหลายคนมาไทยหรือเปล่า
คุณอนุชาบอกเราพยายามให้ทุกคนทราบถึงความสำคัญในการประชุม
ไม่ว่าจะมีทัศนคติทางด้านการเมืองในรูปแบบไหนแต่การเป็นเจ้าภาพของประเทศไทยนั้น
คนที่ได้รับประโยชน์มากที่สุดคือประชาชนเห็นไหมการประชุมคอรมอเขายังเอาเอเปกตัวใหญ่ๆมาตั้งนะ นั่น
อยู่ข้างหลังนะจึงอยากให้ชวนให้ทุกคนเนี่ยร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีเ พื่อแสดงถึงผู้นำแต่ละประเทศให้ประทับใจในบ้านเรา โอ้ ครับ
เดี๋ยวไปขอรบทรงชาติสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ
อะกลับมาพูดคุยถึงเรื่องราวของลุงศักดิ์และพี่ศรีสุวรรณนะครับ
ก็เรียกว่าเป็นประเด็นสถานเมืองนะฮะ
เมื่อวานนี้เป็น Talk of the Town ทีเดียวในช่วงเช้านะครับ
เนื่องจากคุณศรีสุวรรณจัญญาเองเนี่ยนะครับท่านเองก็มีการไปร้อง
ที่ปอทกรณีของทางฝั่งของคุณโน๊ตอุดม
ในเดี่ยวสิบสามนะฮะว่ามีการ พูดแล้วมันมีการผิดมาตราประมาณ สองสาม ข้อ
ในระหว่างที่คุณศรีสุวรรณเองเนี่ยนะฮะถ้าย้อนกลับไป
ผมเชื่อว่าหลายคนคงเห็นภาพนี้แล้วนะฮะระหว่างที่ให้สัมภาษณ์
นี่แล้วทิ้มแบบนี้นะฮะ แล้วสาวนี่ฮะหนึ่งสองนี่นะฮะ
แล้วเตะแบบนี้แล้วดอกนี้ฮะเต็มๆครับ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

ค้างอยู่ในกรณีของทางของคุณเสกสกลก็คือคุณแลม โบ้ อ่าในกรณีที่เคยไปตบหัวคุณแลมโบ้มาครั้งหนึ่งแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายจับเนี่ยมันค้างอยู่หนึ่งหมายตำรวจเนี่ยก็เลยบุกไปจับนะครับที่อาคารมารีนนท์วันนี้นะฮะเวลาประมาณสัก เที่ยงเ ที่ ยงกว่า คือคือคืออย่างนี้หลายคนก็สงสัยเรื่องคุณแลม โบ้ค่ะ เขา จะไปออกรายการคุณใช่ไหมล่ะ ใช่บ่ายโมง นี้เหมือนกันคือเดี๋ยวบอกให้ฟังอย่างนี้ก่อน จริงๆแล้วเนี่ยผมมีโอกาสติดต่อกับทางลุงศักดิ์เนี่ยตั้งแต่เมื่อวานเอ่อ

โอเคลุงอยากจะลองมาพูดคุยกันดู
จะได้มาเคลียร์กันมาอะไรกันอะไรต่างนานา
ก็ลุงแกก็ตกลงแกจะมา
คือตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นใหญ่โตขนาดนี้
นึกออกไหมคือแล้วผมคุย
ผมได้มีโอกาสคุยกับทางลุงศักดิ์เนี่ยตั้งแต่ตอนที่แกเกิดเรื่องใหม่เลย
เกิดเรื่องใหม่ไม่เกินผมว่าไม่เกินครึ่งชั่วโมงอะ ผม ได้คุยกับลุงเลย อืม อืม
เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ไม่รู้ผมก็มองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องแบบปกติหรืออะไรหรือเปล่านะ
ปรากฏหลังจากนั้นพอคุยกันเสร็จแล้วเนี่ยไปถึงเย็นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กเลยนะ
มันกลายเป็นเรื่องใหญ่มากอะ แล้วปรากฏว่ามันมีเรื่องของทางที่ลุงศักดิ์เองเนี่ยแกไปมี ค่ะ
มีการไปเคยไปทำร้ายร่างกายคุณเสกสกลมาแล้วก็คือคุณแลมโบ้เนี่ยนะครับ
แล้วก็มีหมายต่างต่างนานาเนี่ยแต่ทีเนี้ยลุงศักดิ์ก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้ บ่ายสองโมงเนี่ย
จะไปมอบตัวนะฮะที่สอนอเพราะว่าเข้าใจแล้วว่าตัวเองทำความผิดก็เดี๋ยวจะไปแจ้ง
เนี้ยเมื่อตอนเช้า เมื่อตอนเช้าอะพอดีว่าผมเองก็คุยกับทีมงาน

ทีมงานแจ้งมาว่าพี่ศรีสุวรรณแกไม่มาวันนี้ อ่าแกจะไม่มาเจอ อืม อ๋อเพราะทีแรกจริงๆคือ มา ด้วยกันค่ะ เขาไม่มา เจออยู่แล้วเขา บอกเขาบอกแต่ที่ นี่เราก็จะไม่มาเจอ ใช่เขาเขา เขาเขาไม่ มาเจอ เขาขอไม่เจอนะฮะ

เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าสังคมเนี่ยให้ให้

แล้วก็มีสองมุมมองที่จับตาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย

พี่ก็มานั่งคิดว่าโอเคใน

พี่คิดว่ามันไม่น่าจะเหมาะ

แล้วมาคุยอีกเรื่องหนึ่งนะ ถูกไหม มันก็จะมีเรื่องของการต่อสู้ผมมอบตัวมาเรียบร้อยแล้วครับผม
ผมเข้าใจแต่อันนี้คือด้วยความเหมาะสมมันก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพี่ศรีไม่มา
เรื่องของที่ลุงยังไม่ได้มอบตัวในตอนแรกผมก็รู้สึกว่าโอเคมันมันยังยังไม่ยังไม่ควรอะ
ก็เลยมีการพูดคุยกับทางคุณลุงพยายามติดต่อตอนเช้าปรากฏว่าลุงแกมาที่ช่องสามแล้ว ค่ะ
พุ่งตรงมาที่ช่องสามเลยพอมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยทีมงานก็ไปบอกลุงบอกว่า
คุณลุงวันนี้ขออนุญาต อาจจะต้องแบบขอเลื่อนไปก่อนเพราะว่ายังไม่พร้อมจริงๆต้องขออนุญาตจริงๆต้องขออภัยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือลุงแกก็บอกว่าไม่ได้คือผมมาแล้วยังไงมันก็ต้องออกใช่ไหมฮะคือผมก็เข้าใจลุงแหละผมก็
ผมก็เลยแบบเชิญคุณลุงขึ้นมาที่ตึก ผมเนี่ยก็ไปคุยกับลุงอ่าผมก็พอผมเจอลุงเสร็จผมก็ยกมือไหว้ลุงเลย ค่ะ
ผมบอกว่าลุงศักดิ์ผมขอโทษจริงๆผมกราบขออภัยลุงจริงๆวันนี้คือ ไม่สามารถ on air ลุงได้จริงๆ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นการที่ไม่ยุติธรรมเหมือนกันถ้าเกิดว่าเอาลุงมาออกมุมเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่าน่าจะมีอีกมุมเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นถ้าเป็นเรื่องที่ผมเคยทำมาเคยมีนะ
กรณีออกมุมเดียวแต่อีกมุมนึงเนี่ย เขาหนีหายไป นึกออกไหมเขาหนีหายไปติดต่อไม่ได้อะไรเงี้ย ไม่ได้มาด้วย อืม
แต่อันเนี้ยคือมันเป็นกรณีที่ว่าลุงเนี่ยเหมือนกับไปไปต่อยไงลุงเป็นคนไปต่อย แล้วลุงจะมานั่งเนี่ย
แล้วอีกฝ่ายที่ถูกต่อยเขาไม่มาเนี่ยผมว่ามันก็ ดูแปลกก็เลยคุยกับลุง
ลุงแกเข้าใจนะ ลุงแกเข้าใจแกบอกโอเคไม่เป็นไรคุณหนุ่มแต่ว่าผมอะแค่อยากจะชี้แจงแค่สามสามข้อเท่านั้น
แกบอกแกต้องการชี้แจงสามข้อเท่านั้นคือหนึ่งเนี่ย แกต้องการชี้แจงว่าเหตุผลที่แกทำไปเนี่ยเพราะอะไร
แกก็บอกผมนะว่าที่แกทำไปคือต่อยคุณคุณศรีสุวรรณเพราะว่า แกอึดอัดหัวใจ
เพราะว่าแกรู้สึกว่าแกเองเนี่ย ไม่เข้าใจว่าทำไมบุคคลท่านนี้ถึงจะต้องไปร้องอะไรในทุกๆเรื่อง
แล้วมากระทบโดนแกด้วยเหมือนกันเพราะตัวแกเองเนี่ยก็คือเคยที่จะออกไปม็อบแล้วแกก็เหมือนกับถูกทางฝั่งของคุณศรีสุวรรณเนี่ย
เหมือนกับประกาศว่าถ้าเกิดว่าใครไปม็อบเดี๋ยวจะแจ้งความจับอะไรประมาณอย่างเงี้ยผมถ้าผมจำจับใจความได้ถ้าผิดขออภัยนะ
แล้วเขาก็บอกว่ามีถึงตอนที่แบบว่าตอนที่นายกพ้นจากแปดปี
คือเรื่องนี้แหละคือเรื่องเดียวกันก็คือเขาจะเขาจะเขาจะเขาจะออกม็อบ ถ้าสมมตินายกครบแปดปีแล้วทำไมถ้าสมมติมีใครออกมาเคลื่อนไหวเขาจะแจ้ง อ่าแล้วคือ
ร้องตลอดแต่อีกฝั่งเขาเองเนี่ยร้องอะไรไม่ได้เลย
เขาก็แค่อยากจะออกมาเหมือนกับเรียกร้องในมุมของเขา
มอภาคเขารู้สึกว่าเขาไม่เสมอภาค เออ อันนั้นอันนั้นของเขาหนึ่งนะ
เรื่องของมาตรฐานที่มันเกิดขึ้นเพราะมีหลายสื่อเนี่ยบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยการทำแบบนี้ก็ไม่ถูก
เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าต่อไปเนี่ยใครไปร้องอะไรหรือมีอะไร

ถูกไหมฮะทางลุงแกก็บอกว่าอันนี้ผมอยากจะพูด
เพราะผมไม่อยากให้ให้แบบยึดเป็นบรรทัศน์
เรื่องนี้ผมเองเป็นฝ่ายผิด
แกก็บอกพี่นะแกพูดกับพี่กับปากเลยว่าแกเป็นฝ่ายที่ผิด
คือแกเป็นเจ้าของโรงงานแกไม่ได้เป็นคนจนนะ ที่แก

ใช่คือคือคือในช่วงหนึ่งอะที่แกพูดอะนะ
แล้วแกก็แกไม่ได้เปิดโรงงานแกทำร้านตัดเสื้อ

แกตัดสูตรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อะไรนะแกบอกว่าตัวแกเองเนี่ยก็คือ
รู้สึกว่ามันไม่ดี
คือกลัวจะเอาคนเป็นเยี่ยงอย่างเป็นบรรทัศน์

บอกเหมือนกันว่าที่ที่ทำไปเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะ
ใช่แกจะบอกมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะ
แกก็อยากจะพูดเรื่องนี้ด้วยเขาลดเรื่องที่สองนะ

แกก็บอกว่าเรื่องที่มีการเอาไปพูดกัน
ว่าแกทำวิธีแบบนี้เป็นการหาผลประโยชน์เข้าตัว
เพื่อขอให้คนเนี่ย โอนเงิน มาโอนเงินมา หลังจากจบเสร็จปุ๊บเขาไปไลฟ์
ไลฟ์ปุ๊บวันนี้บางข่าวบางสำนักบอกโอ้โห

ไม่ไอ้ไอ้ตรงนั้นก่อนก่อนนั้นที่มีการเปิดตัวเลขตัวเนี้ย
ก็คือแกก็พูดแบบนี้ว่าแกอยากจะชี้แจง

หรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่แน่ใจอะเห็นเห็นแกพูดอยู่เนี่ย

สามเรื่องนี้เท่านั้นผมก็โอเคถ้างั้นไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวผมให้ทีมข่าวลงไปสัมภาษณ์ลุงก่อน

ลุงเขาก็เลยแบบเออคุยมาสามข้อนี้อะจบ
ก็หลังจากนั้นลุงแกก็นั่งดูรายการอยู่ข้างล่าง
กับทางคุณสนทิยาไป เออแล้วผมก็อ่านข่าว
ลุงแกก็ดูแกก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้พอพอในระหว่างที่ผมกำลังทำงานอยู่อะ
ก็มีคนเนี่ยส่งข้อความบอกพี่ลุงศักดิ์เกม
เออบอกตำรวจลุงศักดิ์เกมลุงลุงศักดิ์โดนล็อกแล้วที่ลานจอดรถที่ตึกเราอะไรอย่างเงี้ย อืม
ผมก็ตกใจเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ยังอยู่ยังอยู่ตอนนั้นทำผลกระแสอยู่

จำได้ทำโหนกระแสอยู่กำลังเริ่มเริ่มโหนกระแสแล้วก็ก็พยายามทำทำทำไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
ถึงได้มารู้ที่หลังว่าลุงเนี่ยถูกตำรวจเนี่ยมาจับในหมายจับค้างเดิม
เนี่ยแหละฮะหลังจากนั้นเนี่ยลุงก็บอกว่าตัวลุงเองไม่เคยรู้มาก่อน
อันนี้คือหลังจากก็เป็นข่าวนะคือผมเองก็ยังไม่ได้คุยกับลุงอีกเลย
ทีนี้ล่าสุดเองเนี่ยนะฮะก็แน่นอนครับว่ามันมีข่าวออกมาแล้วนะครับว่า
ทางฝั่งของตำรวจเองเนี่ยนะฮะเป็นตำรวจกองคับการหนึ่ง
กองคับการตำรวจปราบปรามนะครับก็นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มลุงศักดิ์นะครับ
อายุหกสิบสองปี ในกรณีที่เป็นหมายจับค้างเก่านะครับ
คือหมายจับเนี่ยนะฮะออกโดยสารแขวงดุสิตครับปีหกสี่
เป็นคดีความที่ติดตัวอยู่หนึ่งคดีนะครับแล้วก็ยังไม่มีการถอนหมายจับแต่อย่างใด
คือเรื่องนี้เนี่ยลุงศักดิ์ก็บอกว่าตนเองนั้นให้การรับสารภาพนะว่า
ทำจริงๆแต่ขอตำหนิเจ้าหน้าที่ตำรวจสักนิดนึงแล้วกันบอกว่า
หลังเกิดเหตุในครั้งนั้นตนเองไปมอบตัวแล้ว
พร้อมกับลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานว่าหากคู่กรณีเนี่ย
ต้องการดำเนินคดีกับตนให้โทรศัพท์แจ้งตนเองด้วย
แต่หลังจากวันนั้นกลับไม่มีการติดต่ออะไรกลับมาเลย
แล้วก็ไม่ทราบด้วยเหมือนกันว่ามีการแจ้งความ
หรือแม้กระทั่งการออกหมายเรียกก็ไม่รู้เหมือนกัน
ยืนยันว่าตัวเองนั้นไม่เคยหนีนะเพราะว่าพร้อมอยู่แล้วที่จะมอบตัว
นี่นะฮะ นี่คือเป็นที่ลุงศักดิ์ได้มีการ พูดมาในตอนแรกนะฮะ
เนี่ยครับลองดูบรรยากาศนี่นะ
โอเคโอเค ครับพี่ศักดิ์ครับพี่ศักดิ์ครับ รู้สึกยังไงบ้างพี่ ก็โอเค เจ้าหน้าที่เราทำตามเขานั่นแหละ
อ่าพอครับพอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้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
ประมาณสักสี่โมงกว่าๆที่ผ่านมาสี่โมงสิบห้านาที
ลุงศักดิ์เนี่ยนะครับก็เดินออกมาจากสอนอดุสิตนะครับ
ในคดีทำร้ายร่างกายคุณดัมโบ อีสาน
โดยใช้เงินสดส่วนตัวประกันตัวไปทั้งหมด สี่หมื่น บาท

ซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็นัดหมาย

นะครับวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมปีหกห้าเวลาสิบโมงเช้านะครับ
ลุงศักดิ์เปิดเผยนะฮะหลังจากรับการประกันตัว
บอกว่าจริงแล้วลุงศักดิ์ยืนยันว่าตนเองนั้น
ไม่เคยได้รับหมายเรียกในคดีนี้มาก่อนเลย
โดยหลังจากเกิดเหตุได้เดินทางมาลงบันทึกประจำวัน
แล้วก็ให้เบอร์ติดต่อกับทางพนักงานสอบสวนเอาไว้

ส่วนที่อยู่ตามบัตรประชาชนไม่ได้ให้เอาไว้
เพราะขายบ้านหลังดังกล่าวไปแล้ว
แต่ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาแต่อย่างใด
มีเบอร์โทรศัพท์แต่ว่าไม่ได้ติดต่อมา
แต่บ้านแกย้ายไปแล้วบ้านเก่านะฮะ
แล้ววันนี้เนี่ยเพิ่งจะทราบเหมือนกันว่าถูกออกหมายจับ
ในคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาที่สภ.อ่าวนางจังหวัดกระบี่ด้วยตั้งแต่ปีหกสี่
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับหมายจับดังกล่าวนะฮะ
แต่ว่าตนเองเนี่ยต้องเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนด้วยที่จังหวัดกระบี่ภายในสัปดาห์นี้
ทั้งนี้นะครับผู้สื่อข่าวสอบถามถึงยอดเงินบริจาคเมื่อวานนี้นะครับ
ก็มีสื่อบางสื่อเนี่ยนำเสนอบอกว่าตนเองเนี่ยได้รับยอดเงินไปหก ล้าน กว่าบาทหก ล้าน
นะฮะลุงศักดิ์เนี่ยก็ตอบประเด็นนี้ด้วยอารมณ์ที่ฉุนเฉียวเหมือนกันนะครับ
บอกว่าสื่อไหนที่เอาไปลงจะเป็นไปได้ยังไง
ยืนยันว่ายอดเงินเนี่ยไม่ถึงหกล้านพร้อมกับขอท้าสื่อที่นำเสนอเรื่องดังกล่าวให้มาตรวจสอบ
หากมียอดถึงหกล้านบาทจริงตามที่นำเสนอลุงจะยกเงินให้ทั้งหมด
แต่ยอดเงินที่แท้จริงเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นั้นลุงยังไม่รู้เพราะเปิดดูไม่เป็น
รอให้เรื่องคลี่คลายซะก่อนตนพร้อมเปิดเผยอยู่แล้วสำหรับตัวเลข
ลุงศักดิ์ยังยืนยันได้ว่าการกระทำของตนเองไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมเลย
และไม่อยากให้ใครเรียนแบบตนเองยังคงยืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับความรุนแรง
แต่กรณีของพี่ศรีสุวรรณเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะมีบ้าง
นี่คือที่ลุงศักดิ์แกพูดมานะครับคือข้อมูลทั้งหมดเนี่ยผมขออนุญาตเอ่ยที่มาที่ไป
ผมนำมาจากทางเพจดาวแปดแฉก นะฮะเพจดาวแปดแฉกก็เพิ่งลงไว้เมื่อประมาณสักสี่สิบเอ็ดนาทีก่อนนะฮะ ค่ะ
ผมก็เลยเอาไปเอามาอ่านให้ฟังว่า ความคืบหน้าเป็นอย่างไร
อย่างคุณศรีสุวรรณเขาก็เผยคำคม ค่ะเขามีคำทำดีแล้วไม่มีใครชอบ
ไม่หนักใจเท่าทำชั่วแล้วมีคนเชียร์ เขาว่ายังไงน้อง
คือแฟนเพจของคุณศรีสุวรรณก็มีคนติดตามอยู่ประมาณสัก เจ็ดหมื่นแปดพัน นะคะ
ก็มีการนำแบบคำคมที่ระบุว่าทำดีแล้วไม่มีใครชอบ
ยังไม่หนักใจเท่าทำชั่วแล้วมีแต่คนเชียร์
เพราะว่าคนที่ยิ่งเห็นคนทำเร็วแล้วยิ่งยินดีก็มีแต่คนเลวด้วยกันเท่านั้นเอง ก็มี อ้าว
อันนี้เรียกทัวร์แล้วทัวร์แล้วพี่ศรี
ทำไมแค่คนเราเห็นต่างมันไม่เห็นจะเป็นไรเลยไหมอะ

แต่โอเคเขาก็ยอมรับว่าเขาไม่ชอบใช้ความรุนแรงถูกต้องไหมล่ะ
แต่คนเราเป็นประชาธิปไตยมันก็ต้องเห็นต่างเป็นที่ได้

สวัสดีวันนี้เองก็มีการเข้าไปเหมือนกัน
ก็คือวันนี้คุณสนทิยาเจ้าของวลีกราบเรียนเนี่ยนะฮะ
แต่ก็ไปร้อง ไปร้องทางฝั่งของคุณโน้ตเหมือนกัน อืม

แต่ไปกันคนละที่กับของคุณศรีสุ

แต่สิ่งที่แกไปเนี่ยแกไปร้องเนี่ย

คือวันนี้ที่แกไปเนี่ยแกไม่ได้ไปแจ้งความ
ดำเนินคดี ให้ตรวจสอบ
แกขอให้ตำรวจตรวจสอบ อืม

เพราะว่าจริงแล้วถ้าเกิดแกไปแจ้งเองเนี่ย

ให้กับอีกบุคคลหนึ่งเลยก็คือคุณโน๊ตอุดมเนี่ย
แล้วปรากฏว่าก็มีการไป สอบสาวราวเรื่องแล้ว

มันไม่ได้หมินจริงไม่ได้อะไรจริงเนี่ย
สุดท้ายคุณนกก็สามารถกลับมาฟ้องทางฝั่งของ คุณคุณ ได้ สนธิยา ค่ะ
เพราะเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย
ที่คุณสุริยาเคยไปร้องคุณปุ้ย
ไปแจ้งความดำเนินคดีเอากล่าวโทษกับคุณปุ้ยพี่มนต์วัน

แล้วปรากฏว่าคุณปุ้ยแกแจ้งความกลับเลยไง อืม

ก็คือแกก็เลยแบบโอเคงั้นต่อไปนี้ใช้วิธีไปร้อง
เพราะอะไรเพราะเป็นการยืมมือไง ยืมมือ

ไปร้องคุณตำรวจคุณไปตรวจสอบเลยสิ

ไม่ผิดก็แล้วแต่ ซึ่งคุณสนทิยาเขาเปิดเผยว่า
ทอล์กโชว์เนี่ยพูดถึงเรื่องการชุมนุม

หนึ่งหนึ่งหกนะที่มีอีกหลายส่วน
มองว่าไม่เป็นความจริงเช่นตอนเนี้ย
ประเทศไทยของเราขับเคลื่อนโดยรปภ.

แค่ยี่สิบนาทีก็นานเกินไปแล้ว

คอมพิวเตอร์มีมันสมองประเมินผล

แล้วก็อื่นอื่นอีกมากมายซึ่งคุณสนยาก็บอกว่า

ดังกล่าวเนี่ยจริงหรือไม่จึงมายื่น

สำหรับกรณีของคุณศรีสุวรรณถูกทำร้ายร่างกาย

แต่ถ้าวันหน้าอาจรุนแรงยิ่งขึ้น

แต่ขอให้กำลังใจในฐานะพี่น้องประชาชนคนไทย

เรารักกันชอบกันนั่น
ที่บอกว่าชอบโน้ตเนี่ยโน้ตไหนโน้ตเชิญยิ้มหรือเปล่า

แกก็มองมองต่างผมก็ถามว่าถามจริงเหรอ
พี่เอ่อสนทิยาไอ้การที่พี่ไปร้องแบบนี้มันมัน
มันเพื่ออะไรหยุดได้ไหมแกบอกแกหยุดไม่ได้
แกร้องมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแต่หลังหลังเนี่ย
คือแกเปลี่ยนวิธีการเท่านั้นเองคือไม่ได้ไปกล่าวโทษ
แต่มีการไปไปร้องก็คือยืมมือตำรวจนั่นแหละในการตรวจสอบ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดแกก็ไม่โดนไง
ถูกไหมผมก็ถามไปทำแบบนี้รัฐบาลเขาเขาให้ไปทำเหรอ

เปล่าทำกันเองทำเอง

ถ้าเผื่อว่ารัฐบาลเรียนรัฐบาลให้ผมเข้าไปทำงานอยู่กับรัฐบาลผมยินดี
แต่เขาไม่ให้ทำไงเพราะเขารักรัฐบาลนี้มากเขาบอก
ก็เหมือนที่ลุงก็พูดไงอย่างถ้าสมมุติคนที่มีตำแหน่ง
ก็ร้องได้ร้องดีแต่อีกฝั่งนึงจะร้องแล้วจะไปร้องกับใคร

แล้วเชิญเป็นรัฐมนตรีเขาไม่ไปนะ

ไม่กับผมถามกันบอกว่าถ้าเกิดว่าเพื่อไทยเนี่ย

เขาไม่ไปเขาไม่ไปผมไม่ไป.
แต่เขาชอบรัฐบาลชุดนี้ก็คือ
คือการร้องเนี่ยมันก็ต้องแบบเป็นนักร้องที่ดีเนี่ย
มันต้องร้องหมด ทางไหนผิด อืม
รัฐบาลมุมหนึ่งอาจจะมีพลาดผิดบ้าง
สามารถไปร้องได้ทั้งฝั่งฝ่ายค้านภาพไปร้องได้
คนเห็นต่างคนนี้ไปร้องได้แต่คุณเคยร้องรัฐบาลไหม

ก็เคยนะถามว่าเรื่องอะไรแกก็เรื่องอะไรผมยังบอกไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ย ผมก็คิด คิดไม่ออก
คือก็คิดได้แต่ว่าผมก็มีอยู่เรื่องนึงแต่ยังพูดไม่ได้อะไรอย่างนี้
เออมันก็เข้าใจในมุมของแกแหละเออ
เขาก็พูดอย่างชัดเจน เออลุงศักดิ์เขาก็บอกว่า ลุงศักดิ์ใช่ไหม ลุงศักดิ์

มันไม่ควรจะทำเป็นแบบอย่างเขาก็พูดชัดเจน
แล้วผมก็จะมอบตัวแล้วผมพร้อมจะโดนดำเนินคดีด้วย
แต่ขณะเดียวกันเขาให้เหตุผลว่าที่ผมมาทำอะทำ
บทจะร้องอะบทจะร้องฝั่งนึงอะ ทำไมร้องได้ตลอดตลอดเวลาแต่อีกฝั่ง
หนึ่งที่เขาแบบว่าออกมาชุมนุมหรือฝั่งชาวบ้านฝั่งประชาชนทำไมไม่มีสิทธิ์ร้องบ้าง อันนี้คือมันก็ต่างคนต่างมุมมองใช่ไหมล่ะ
คือบางทีมันเหมือนแบบว่า

สำหรับนักร้องนะพอไปร้อง

ไม่ชอบพี่รู้ทำผิดพี่ไม่ถูกใจพี่

ตรวจสอบขึ้นมามันมีผลกับชีวิตแองจี้ก่อนเลยนะ

เวลาที่มีการถูกร้องหรืออะไรขึ้นมาปุ๊บ
ถูกกล่าวหาขึ้นมาเนี่ย จะจริง
จริงเนี่ยคุณโดนไปก่อนแล้ว ถูก ถูกป่ะ คุณ คือคือ โดนไปแล้ว โดน จากสังคมแล้วหนึ่งด้วย
คุณเสียตัวตนของคุณไปคุณเสียชื่อเสียงคุณไปก่อนแล้วถูก
แต่ว่าตำรวจเนี่ยโอเคคุณผมไปร้องไงขอให้ตำรวจไปตรวจสอบ
ตำรวจไปตรวจสอบปุ๊บโอเค ไม่เป็นไรแองจี้ไม่ผิดปล่อยไป เงียบ
แต่แองจี้โดนไปแล้วนะ โดนประนามไปแล้วนะ ใช่ค่ะ ก็โดนประนามไปแล้วไง
แต่ในมุมกลับกันพี่เองอะเวลาที่แองจี้แบบเออรอดปลอดภัยไปแล้ว
ตำรวจไม่ได้เอาผิดแล้ว แองจี้มาฟ้องพี่ไม่ได้เพราะพี่
แค่ไปบอกตำรวจให้ไปตรวจสอบพี่ไม่ได้ไปกล่าวโทษแองจี้ไง
เนี่ยมันเป็นช่องว่างเพราะฉะนั้นพี่ก็จะลอยตัว
เพราะฉะนั้นพี่ก็จะไปร้องอะไรก็ได้กูอยากจะร้องอะไรกูไปร้องร้องร้องร้องร้องร้องร้องถูก
นะ ไม่ใช่ร้องจนประชาชนผิดอะ
ก็นี่ไงคือไม่หรอกไอ้ร้องไอ้ร้องแล้วผิดเนี่ย
ในมุมหนึ่งนะถ้าให้ผมวิเคราะห์ผมว่า มันก็เป็นไปตามบริบท
อาจจะไม่ได้ผิดแต่มันเสียความเป็นตัวตนไปแล้ว
แล้วกว่าจะอู้กว่าสังคมจะรู้กว่าคน ผ่านไปสามปีอย่างเงี้ยกว่าจะตัดสินแม่แล้วก็นู่น มันมีผลกระทบนะ
ทราบมามีบางท่านเองเนี่ยที่ผมเห็นข้อมูลบางท่านเนี่ยนะ
โดนพี่ศรีท่านเนี่ยไปร้องมาเหมือนกัน แล้วเสียศูนย์เลยเพราะว่าแกเนี่ยเหมือนก็เป็นเป็นครูหรือเป็นอะไรสัก ค่ะ
ผมจำไม่ได้หรืออะไรสักอย่างผมขอว่าผมจำผิดนะ
คุณคือปฏิเสธเลยไง

เขาไม่ได้ผิดขึ้นมาอืมโดนโอกาสของเขามันผ่านไปแล้วไง
ก็ใช่ไง เขาเสียโอกาสของเขาโอกาสเนี่ยบอกเลยไม่ได้มาง่ายๆนะ
ในชีวิตมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยโอกาสไม่ได้มาถึงเราไม่แล้วมีโอกาสมาเราต้องคว้า
เมื่อคว้าไม่ได้ปุ๊บเนี่ยบางทีมันไม่อาจจะไม่กลับมาอีกแล้วนะ
อย่างนี้เขาเสียโอกาสของเขาไปเลยนะแล้วไม่มีใครรับผิดชอบ
เขาจะกลับมาฟ้องพี่ศรีก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการร้อง
ไปดูเรื่องของนายฮารุกันบ้างนะคะ
จริงก็เป็นกรณีที่มีการเข้าไปช่วยเหลือค่ะ
พยาบาลสามคนพร้อมกับลูกอีกสองคน
ที่ถูกนายฮารุเนี่ยนะคะก็คือเรียกว่าหลอกให้ร่วมลงทุน
ที่จะแบบว่ากักขังหน่วงเหนียวแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายนะคะ
มีการสาดน้ำร้อนต่างภายในคอนโดแห่งหนึ่งย่านพระรามแปด
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าไปสามารถช่วยเหลือออกมาได้
แล้วก็จับคุมผู้ต้องหาได้สองรายด้วยกันนะคะ
ทีนี้ล่าสุดพนักงานสอบสวนสวบวรมงคล
ร่วมกับชุดสืบสวนนครบานแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะ
ก็จะมีนางสาวไข่มุก แล้วก็นางสาวพลอยนะคะ

ทีนี้จากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เขามีการเก็บหมอนนะคะซึ่งมีคราบเลือดติดอยู่หนึ่งใบ
แล้วก็มีการตรวจเก็บหมอนมาทั้งห้องเลยได้ทั้งหมดเนี่ยสามใบด้วยกัน
จากการสอบถามผู้เสียหายทั้งสองรายเรื่องของการใช้ยาค่ะ
ผู้เสียหายทั้งสองคนมีการนำกล่องยามาให้ชุดสืบสวน
แล้วก็บอกว่ายาทั้งหมดนายฮารุเป็นคนซื้อให้
ซึ่งมันมีหนึ่งยาหนึ่งตัวยาที่แบบกินแล้วมันจะมีอาการมึนงง
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ายาตัวดังกล่าว
ทำให้เกิดอาการลักษณะนี้หรือเปล่า
แล้วก็มีการเก็บหลักฐานออกไปอีกหลายอย่างนะคะ
พวกแบบว่าเทวรูปต่าง
เพราะทุกคนยังมึนหมดเลยใช่ไหมพี่หนุ่มคดีนี้ใช่
ทุกคนมึนเหมือนแบบจะไม่เอาความฮารุด้วยนะ
แต่คนที่ความเป็นแม่เพิ่งได้สติว่าโอ้จะต้องเอาความ

ถ้าแม่เขาไม่ไปขอเงินพ่อของเด็กสองคน
จะไม่เกิดเลย เนี่ยเรื่องนี้ก็น่าตื่นเต้นน่าที่แบบว่า ค่ะ

คือมันมีหลายมุมจนแบบว่าเราไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไร
เพราะว่าพอไปสัมภาษณ์แม่ของทางผู้เสียหายเองเนี่ย

ตัวสามีเองเขาก็มีโอกาสได้แค่คุยแชทกันกับภรรยาอดีตภรรยาเขา
ซึ่งก็แบบไม่รู้ว่าจริงแล้วมันมีการแบบทำอะไรกัน
ในส่วนของนายฮารุนี่มีการแบบว่าใช้จิตวิทยาในการพูด
ไม่ใช่มีเหยื่อแค่นี้นะคะมีเหยื่อมากกว่านี้
ตอนนี้เริ่มแบบบุคลากรทางการแพทย์เริ่มเข้ามาประมาณสักสิบกว่าคนละ เขาว่า ใช่
กันอย่างนี้ แล้วก็ในส่วนของพยาบาลที่เข้าไปช่วยเหลือมาเนี่ย
คือจริงไปอยู่กับเขามาสามปีแล้วนะ พี่ สามปี
ก็ถึงบอกว่าตอนที่แบบเขาจะแจ้งความไม่มีใครจะเอาความเอาเรื่องนะ
เขาบอกเฮ้ยอะไรเกิดขึ้นโดนหลอนประสาทอะไรเกิดขึ้น
จนแม่ของเด็กอะเขาได้สติคนแรกเขาบอกเขาจะเอาเรื่องที่ทำลูก
เหมือนแบบบังคับให้แม่ตีลูกตัวเองชกหน้าลูกตัวเองอะไรอย่างเงี้ย

โอเคก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวก่อนอีกนิดนึงนะเมื่อกี้ที่พูดทิ้งไว้คือ

เราสังคมไม่ได้ไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นด้วยกับความรุนแรงนะ
เดี๋ยวจะเข้าใจว่าการที่เรามาพูดเดี๋ยวจะกลายเป็นว่า
เราเห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรง

คนเราอะมันจะต้องเคารพการเห็นต่างแค่นั้นเอง
เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก

อ้าวไปค่ะยังเป็นที่พูดถึงกันอยู่มากเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับภารกิจว่ายน้ำข้ามโขงของคุณโตโนภาคิน

บอกว่าโตโน่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อยู่หลายวัน

คนพูดถึงกรณีนี้กันเยอะมากนะคะ
แล้วต่อมาจริงเนี่ยเมื่อวานเราจะมีการเล่าเรื่องนี้
ที่บอกว่าไปอุโมงน้ำเพื่อที่จะไปทดสอบ
สมรรถภาพร่างกายตัวเองในอุโมงน้ำค่ะ

ก่อนที่จะลงไปไหว้จริงกับทางมหาวิทยาลัยชื่อดัง
ทีนี้เนี่ยมันก็มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง
เขามีการโพสต์ตั้งคำถามโดยระบุบอกว่า
อยากพูดในฐานะคนที่เรียนคณะนั้น
คณะที่ให้โตโน่ไปใช้บริการอุโมงน้ำ
แล้วก็วัดค่าปอดก่อนนางจะไหว้
อาจารย์ที่คณะบอกว่าตั้งแต่ปีหนึ่งอุโมงน้ำเนี่ยแพง
ไม่ค่อยเปิดใช้แต่เรางงมากกว่าว่า
นิสิตเข้าไปไม่ได้เรียนรู้อะไรกับอุโมงน้ำนี่เลย
ไม่เคยเปิดให้นิสิตดูแต่โตโน่เข้าไปได้ไม่เสียเงิน
อาจารย์ในคณะก็อยากทำงานเอาหน้านะคะ
ไม่ปรับหลักสูตรการสอนในคณะเลยเชื่อไหม
อาจารย์บางท่านโดนนิสิตประเมินต่ำ

เพราะคำว่าพวกเธอไม่รู้หรอกว่าฉันมีอำนาจขนาดไหน
ซึ่งมันแย่มากอุโมงน้ำเนี่ยไม่เคยเปิดให้นิสิตใช้
หรือว่าศึกษาอย่างมากก็แค่เข้าไปดู
ไม่เคยแบบว่าเครื่องเนี่ยเปิดให้นักศึกษาได้ดู

หลังจากนั้นเนี่ยค่ะทีนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันแบบโอ้โห

ทางคณะเองนะคะคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาของจุฬาเอง
เขาก็ออกมาชี้แจงปรมดราม่าเรื่องนี้ค่ะ
ที่บอกว่าคุณโตโน่ไปใช้อุโมงน้ำ
เขาบอกว่าหลังจากที่เข้าไปทดสอบสมรรถภาพร่างกายใช่ไหมคะ
ออกมาโพสต์ชี้แจงประเด็นดังกล่าวโดยโพสต์ภาพนะคะพร้อมกับข้อความ
ระบุบอกว่าเรื่องราวเกี่ยวกับอุโมงน้ำ
คณะวิทยาศาสตร์การกีฬามีออกรายการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้ว
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีนิสิตเข้าใจงานเพื่อการศึกษา
วิจัยทดสอบทดลองมาโดยตลอด
แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกทัพนักกีฬาไทยเข้าไปใช้งานได้
โดยมีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
นี่เขียนแบบนี้นะคะพร้อมกับมีการโพสต์ภาพเอกสาร

นี่เป็นเอกสารที่มีการส่งหนังสือมาขอความอนุเคราะห์จากคณะ
แล้วคณะได้ให้ความรู้
เขาเรียกว่าให้ความอนุเคราะห์โดยให้คิดค่าใช้จ่ายตามระเบียบ
แต่ว่าล่าสุดต้องบอกว่าโพสต์นี้ถูกลบออกไปแล้วนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้บนอินสตาแกรมของคุณโตโน่เอง
มีการโพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้เกี่ยวกับการเข้าไปทดสอบสมรรถภาพร่างกาย
ที่อุโมงน้ำในคณะวิทยาศาสตร์กีฬาบระบูบอกว่า

เนี่ยคุณหมออาจารย์เจ้าหน้าที่ของคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์

แต่ว่าทางคณะตอนแรกที่ออกมาบอก

นี่แหละก็เลยกลายเป็นกรณีที่มันดู พูดไม่ตรงกัน

มีหนังสือ

ทางฝั่งของคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ย
บอกขอใช้ใช่ไหมใช่

เขาบอกว่าอนุมัติแล้วก็มีการเก็บค่าใช้จ่ายตามระเบียบ

จะมีหนังสืออยู่ไหม

ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เป็นหนังสือเลย
อันนี้ก็เป็นทางคณะเขาออกมาชี้แจงเรื่องนี้

ข้อความนี้ก็คือลบออกไปแล้ว

เพราะเมื่อวานมีการเปิดเอกสารกันไปใช่ไหมคะ
งบประมาณต่างรวมไปถึงหน่วยงาน

มีการออกมาเปิดเผยเรื่องของกิจกรรมว่ายน้ำ

บอกว่าเป็นความศรัทธาของผู้จัดกิจกรรม
ทางโรงพยาบาลไม่ได้มีการเรียกร้อง
ส่วนงบประมาณภาครัฐยืนยันเพียงพอในการพัฒนาดูแลบริการประชาชน
แต่ต้องเป็นไปตามระบบของการจัดสรรงบประมาณ
ส่วนการรับเงินสนับสนุนจากการบริจาคเนี่ย
ไม่ได้มุ่งเน้นว่าจะนำไปใช้จ่ายในส่วนใดส่วนหนึ่ง นะคะ
แต่ก็จะนำไปพัฒนาภาพรวมของโรงพยาบาล
เพื่อให้มีศักยภาพในการดูแลประชาชนมากขึ้น

ทีนี้เนี่ยตอนแรกอะเหมือนเมื่อช่วงสายสายหรือว่าช่วงบ่ายตอนแรกบอกว่าอะ
เดี๋ยวจะไปดูแม่น้ำโขงเนี่ยวันจริงเลย

ว่าช่วงประมาณสักสิบห้านาฬิกาที่ผ่านมา

ทีแรกเนี่ยที่เป็นข่าวออกมาก็คือจะไม่ไป
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปแบบลงไปตรงแม่น้ำโขงนั่นน่ะคือวันที่

เป็นไอ้หนังสือแบบเนี้ย ใช่ไหม อืม

หนังสือสิ อืม

ก็นี่แหละเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันมาก
ในช่วงสองสามวันนี้

ว่าน้องเขาบอกว่าตัวเขาเองแบบเขา

เขาบอกเจ็ดหลักแต่เขาไม่ได้บอกตัวเลขนะเธอ

ก็เคยถามว่าแล้วเธอไปเอางบที่ไหน
นึกออกป่ะเราจะเอางบที่ไหนจัดงาน

แต่ผู้จัดการเมื่อวานที่อ่านข่าวของผู้จัดการ

ไงว่างานไม่ใหญ่แน่นะโน่น่ะ หนึ่งคนไหว้หลายคนช่วยใช่ไหม
แต่แม่น้ำโขงมันไม่เหมือนเหมือนอื่น

อืม นึกออกป่ะอย่างถ้าสมมุติคุณมันดูดลงเลย

เพราะอย่าลืมข้างล่างแม่น้ำโขงเป็นหินหมดน้อง

เพราะฉันจะต้องมีคนเชี่ยวชาญ

ไหว้จากฝั่งไทยตรงพญาศรีสัตนคราชที่เธอเคยไปกับฉันอะ

ไม่ใช่ค่ะสิบกิโลไหว้ไปฝั่งลาวลูก

แล้วก็ไปถึงพระธาตุพระธาตุปุ๊บก็นั่งรถมาที่โรงพยาบาลจากโรงพยาบาลก็ไหว้กลับ

ว่ายกลับห้ากิโล อ่าค่ะก็คือทั้งหมด
จากตรงนี้ใช่ไหมที่เราไปนี่ใช่ป่ะจากตรงแถวนี้ใช่ไหมแล้วไหว้ข้ามอีกฝั่งหนึ่ง

ที่คุณพาผมลงไปเรือไปไปเจอเจดีใช่ไหม
ดีกลางน้ำอะ อ๋อเหรอ ไอ้นั่นอยู่คนละส่วนกัน อันนี้คืออยู่อีกจังหวัดหนึ่ง
อันนี้นครพนมอันนั้นเออหนองคาย

แต่เธอดูน้ำหนูดูดูน้ำเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำจะเชี่ยวอย่างนี้ น้ำจะเชี่ยวอย่างนี้แต่ถ้าสมมติเราวิ่งว่ายตามน้ำอะ
มันจะไม่เหนื่อยเท่ากับว่ายสระว่ายน้ำมันคนละแบบกับทะเลทะเลมันตีกลับฝั่งถูกต้องไหม
แต่อันนี้มันไปตามน้ำ ล่าสุดกู้ภัยเขาบอกว่า ว่ายน้ำโขงหนักกว่าว่ายทะเล
อ้าวเหรอ ใช่ล่าสุดเนี่ยเขาบอกมาบอก ไม่แต่อย่าไปเจอไอ้ที่แบบดูอย่าไปเจอแบบไอ้ที่เป็น
เราจะรู้ได้ยังไงแม่ต้องเอาเครื่องไปตรวจอีกเหรอว่าไหนดูดไม่ดูด
ไงก็ฉันบอกไปแล้วว่าอย่าไปเจอน้ำวนตัวฉันเองอยู่กับแม่น้ำโขงเกือบทุกเดือน
จะลงทียังกลัวแล้วกลัวอีกใส่ชูชีพแล้วใส่ชูชีพอีกเลย
นั่นแหละ อืม เงียบสนิทเลย ดูสิ แต่ น้องเขาไปดูแล้วนี่ อ้าวใครเคย

ใครจะมีได้ไงคุณแม่ใครจะไปไหว้ตลกแม่
อันตรายนะแต่แบบว่าโอเคแหละเมื่อเขาเขาถามว่าอันตรายเขาก็บอกเขารู้เขารู้ตัวเองว่าเขาจะไปเป็นภาระใครหรือเปล่า
อันนี้คือสิ่งที่ถามนางนางก็ตอบอย่างนี้ ว่าถ้าเป็นภาระผมก็คงไม่ทำหรอกครับ
แบบว่าได้แบบว่าให้คนแบบบริจาคอย่างนี้ไหม?
แบบหรือว่าจัดคอนเสิร์ตไปเลยหรือชกมวยที่นั่น
เสิร์ตมันไม่เว้าแล้วถ้าชกมวยยังโอเค
เตะฟุตบอลไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ ฟุตบอลน้องก็เตะอยู่
ดาราเขาก็เตะฟุตบอลหาเงินกันเยอะเนอะ
แต่เขาก็บอกว่านี่คือเวย์ของเขา เคยไปว่ายน้ำข้ามเกาะ
เนี่ยลองไปฟังหน่อยทำไมเขาถึงเลือกว่ายน้ำ

แต่พอผมเห็นว่าโอเคการว่ายน้ำมันดึงความสนใจได้

มันไกลตัวคนมันเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมมันไม่ใช่เรื่องของฉัน
แต่ครั้งนี้มันเป็นเรื่องของคนโดยตรง
แต่เราจะเชื่อมยังไงให้มันเป็นให้คนเข้าใจด้วยว่า
ถ้าสิ่งแวดล้อมมันแย่คุณแย่ด้วยนะ
แล้วผมรู้สึกว่าการว่ายน้ำมันเกิดการตั้งคำถามได้มากที่สุด
คอนเสิร์ตที่ผ่านมาเมษายนเล่นเปลี่ยนโลก
ไม่มีใครมาด่าผมสักคนแล้วมีคนรู้จักไหมว่าผมทำ
แต่ครั้งนี้เขาขาดเยอะทั้งนครพนมและท่าแขก
มันเป็นเรื่องที่ใหญ่เกินตัวผม
แล้วไหนจะเรื่องของระบบนิเวศในแม่น้ำโขงอีกที่มันกำลังจะพัง
ผมเลยคิดว่า โอเคผมรู้ว่าต้องโดนแหละ
แต่ในการโดนนี้เราจะได้อธิบาย
ถ้าในร้อยคนฟังผมสักคนหนึ่ง
ผมก็ดีใจแล้ว ครับ
อะคุณประจำเมื่อกี้ว่าไงนะคุณถาม

ถามเอ้ยอีนี่อีแวง ไม่เมื่อกี้พูดอะไร
ก็เขาบอกโตโน่เขาเป็นห่วงระบบนิเวศว่าในแม่น้ำโขงจะพัง
ฉันก็ต้องบอกอ๋อโน่ง่ายสุดเลยระบบนิเวศ
อย่างปลาเนี่ยรุ่นมายูโตมาไม่มีโอกาสที่กินปลาแม่น้ำโขงแล้ว

เพราะปลามันไม่สามารถไหว้กลับไปวางไข่ได้แล้ว

เขารู้ไหมโตโน่มีคนฝากถามโตโน่ว่า

ว่าเขามีสะพานข้ามแม่น้ำโขงกันตั้งหลายแห่ง

วิ่งข้ามสะพานอย่างเงี้ยเหรอ ก็วิ่งคน

เมื่อกี้เขาบอกไงการว่ายน้ำมันตื่นเต้น
มันเรียกคนคนสนใจไงเมื่อกี้เขาก็พูด ก็นี่ไงเขาเรียกคนสนใจ วันที่ที่ยี่สิบสอง ไม่แต่ก็เข้าใจเจตนา วันเสาร์นี้ค่ะ
พูดตรงว่านางก็อยากจะแบบว่าวันหนึ่งนางเดินเข้าไปที่ห้องไอซียูเด็ก

เนื่องจากไม่มีเตียงและไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ แล้วช่วงที่ผ่านมาทั้งหมดเราต้องยอมรับว่าโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลเต็มหมด อันนั้นก็เลยจุดเริ่มต้นของ
ว่าที่จะทำว่าโอเคล่ะแล้วขนาดฝั่งไทยของเราที่เป็นนครพนมเนี่ย
เป็นเมืองใหญ่ ยังไม่พอเลย แล้วจะอีกแบบหลายๆโรงพยาบาล
ก็เลยคิดว่าน่าจะทำโปรเจกต์นี้อย่างน้อยก็ได้ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
อืม แค่นั้นเองที่ที่ความคิดแต่เขาก็คงไม่คิดว่ามันจะไปไกลขนาดนี้
อืม นะฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
ตกหมึกดูนมชมหอยว่อนเน็ตเลยเขาว่างั้น เดี๋ยวกลับมาครับ โอ้โหว่อนมาก
โฮนอินเทนซีฟโบทานีเซรั่มเซรั่มลดเลือนริ้วรอย
ไปค่ะ

นี่ไงคนบางเสร่เดือดนะ
จ่อฟ้องผู้จัดทริปสาวแก้ผ้าตกหมึกดูนมชมหอย

เนี่ยนะฮะคืออย่างนี้มันมีภาพออกมาแบบนี้นี่
สาวนะฮะโป๊เปลือยกลายอลังชาง

ไม่ได้ดู ไม่ ไม่ได้เนาะ

ไม่ถูกต้องแต่ถูกใจมันคนละเรื่องนะ

คุณต้องเข้าใจ
นี่นะฮะคือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นบนเรือนำเที่ยวสีขาวโพลน
นี่นะฮะมีการโพสต์เชิญชวนนะครับให้ใช้บริการตกหมึกดูนมชมหอยหมึกช็อตซาซิมิ
ในราคาเพียงท่านละสามพันบาท ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย แพงจัง
ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดความไม่พอใจต่อมาคุณชัยวัฒน์อินอนงนะฮะ
อดีตนายกเทศมนตรีเตรียมเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับทางผู้กระทำความผิดแบบนี้แล้วนะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าที่สภสัตหีบนะครับ
ผู้ก่อเหตุสองคนเป็นหญิงทั้งสองคนนี้นี่เห็นไหมฮะ อารังชาง นี่
ไปมอบตัวแล้วนะครับ กับทางฝั่งของตำรวจที่สภ.สัตหีบนะครับ
ผู้ก่อเหตุสองคนนี้นะครับไปแสดงตัวกับทางพันตรวจเอกปัญญาดำเล็ก
ท่านเป็นกับการนะฮะพร้อมกับสารภาพนะครับบอกว่า
ในภาพนั้นเป็นเธอจริงจริง แต่ว่าที่ทำไปเนี่ยนะ คือ
ทำไปเพื่อความสนุกสนานบอกว่าเป็นการทำคอนเทนต์ขึ้นมานะฮะ
แล้วผู้ชายที่เห็นสองคนนั่งตกปลาอยู่อะเดี๋ยวไอ้น้ำเปิดตรงน้ำตรงนั่งตกปลาสิ
เอากลับไปที่รูปภาพ อ่ากลับที่รูปภาพตอนนั่งตกปลาสิ
ผู้ชายนี่ตกปลาเห็นไหม ผู้หญิงก็ประกบซ้ายขวานี่ฮะซ้ายเห็นไหม
น้ำเงินกับเสื้อนี้ตกปลาอยู่นี่เขาบอกสองคนนี้เป็นแฟนเธอ
สร้างคอนเทนต์ ให้คนรู้สึก เออไม่ใช่อยากไป อยากไป
ให้เขารู้สึกตื่นเต้นคนนี้มามาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยมาไลฟ์มามาเหมือนกับกดยอดไลค์ให้เธอ แต่แฟนก็

ผู้หญิงเขาหาทางออกอย่างนั้นหรือเปล่าไง

เห็นไหมผู้หญิงบอกเลยบอกไม่มีจริง

ใครจะมากล่าวหาว่าเธอไปมีอะไรกับผู้ชายบนเรือ

เพราะก็ดูบนเรือดิมีแค่เบ็ด เห็นไหม อ้าวก็เมื่อกี้คุณไม่เห็นนะเขาตกอยู่นั่นน่ะ คุณจะไปคิดเยอะดิผมพูดอย่างนี้คุณ มีแค่เบ็ด เดี๋ยว เออเออเออเออ
จิตใจคุณมันอมหิต คุณเห็นไหมเขาตกเบ็ดเขาเขาตกเบ็ดตกปลาอยู่หรือเปล่า เขาตกเบ็ดตกปลาอยู่หรือเปล่า คุณอย่าไปพูดนำ มาผิดกับฉันแล้วตก ใช่
ที่มันไม่ถูกต้อง เด็กๆก็ ดูอยู่ อะคุณเมื่อกี้คุณพูดอะ อีหนุ่มยัง ฉันไม่ได้คิดเลยตกเบ็ด
แต่ไม่ได้มีอะไรมีผู้ชายบนเรือเลย
แล้วก็ว่าที่ร้อยตรีหญิงภูมิขวัญห่างภัยเป็นนิติกรนะฮะ

เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่สร้างความเสื่อมเสีย

นำเอามาสู่การไม่ดีกับทางฝั่งของการท่องเที่ยวที่บางเสร่นะครับ
ยืนยันนะครับว่าจะเดินคดีกับทุกคนนะฮะที่อยู่บนเรือ

ว่าเหรอใช่แฟนเปล่า
แต่ผมมองว่ามันไม่น่าจะใช่หรอก ฉันว่าไม่ใช่แฟน

คือแบบนี้ก็น่าจะเป็นไปตามที่นางลงโปรโมทนั่นแหละ
เพียงแต่ว่าพอโดนจับนางก็ต้องหาทาง

ไม่น่าจะ ใครจะยอมให้แฟนตัวเองมาแก้ผ้าแก้ผ่อน

ก็เหมือนต้นหอมตอนนี้ไปตามอะไรวะไป
ทำรายการกับยูทูปอะ

เด็กนวดไลน์แชทเข้ามาเต๊ไปหมดเลย

เอาแล้วทาปากแดงมันจะได้เบิร์นรู้สึกเบิร์น

อ๋อมีหน้าเห็นด้วยเห็นเข้าใจแล้วปากคุณมันเบิ่นเบิ่น

พี่มดเขาต้องซูดขึ้นมา คิดดีไม่ได้เลย เอ้า

คู่จิ้นของตัวเองบอกว่าคุณอยากจะแซ่บแบบไหน

เขาก็จะมีแบบว่าลุคเวลาเขาแต่งตัวใช่ไหมคะ

แล้วก็เรียกว่าปังยืนหนึ่งไม่แพ้ใครค่ะ
โชว์รูปร่างจนหลายคนอิจฉานะ
ถามว่าแบบเอ๊ะห่วงมากหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ส่วนตัวผมชอบแต่งเรียบร้อยมากกว่า
ถามว่าชุดเขาเนี่ยเกินความเกินคาดหมายไหม

ถ้าตัวเล็กแต่ถ้าใส่ตอนนี้มันจะเป็นแหนมป้าย่นไงเธอ
อย่างเขาเป็นคนเอวบางสวยไง
คือถ้านางถ้าสมมุติใส่แล้วสวยอะฉันใส่เธอ

ผมว่าผมว่าจริงเนี่ย

คือในร่างกายน่าจะเป็นลำไส้

ใส่เสื้อผ้าผู้หญิงสวยกว่าของผู้หญิงอีกเธอ

จริงนางคือแบบโมเดลของผู้หญิงอะจริง

สีเหลือง
บิลกิ้นนี่มะม่วงสุกหรือเปล่า

พรุ่งนี้กลับมาเจอกันก่อนเคารพธงชาตินะฮะ ค่ะ

สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สดกว่าไทย
กว่าเดิม เพิ่มเวลา